ยังไม่หมดครับจากอาจสามารถข้ามมาสุวรรณภูมิหน่อย
งานบุญเหมือนกันมีเรื่องเหมือนกัน
แต่คราวนี้เป็นลูกสาวมาร้องขอความเป็นธรรม
บอกพ่อเนี่ยโดนกระทืบในงานบุญ
ใครมีหลักฐานเอามาแจ้งหน่อยเอามาแจ้งเพิ่มหน่อย
เพราะว่าคนที่ก่อเหตุไม่ใช่สองคนที่จับได้
มันมีมากกว่านั้นคุณผู้ชมครับมาดูงานบุญนี้บ้างนะฮะ
เหตุเกิดขึ้นห้าทุ่มครับของวันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมดูนะฮะ
ในวัดใต้วิลัยธรรมในเขตเทศบาลสุวรรณภูมิ

นางสาวคณิสรสุวรรณพันธ์เอาโพสต์นี้นะครับมาโพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
เนี่ยฮะผู้บาดเจ็บโดนไปแล้วเมื่อกี้ทิ้งนะ
คือมาร้องขอความเป็นธรรมให้นายมิตรภัยทูลสุวรรณพันธ์อายุห้าสิบหกปีเป็นพ่อของเธอ
คือไปขายของในงานเทศกาลบุญภเวทประจำปีนี่แหละแล้วถูกทำร้ายร่างกาย
หลังจากมีปากเสียงกับผู้ชายที่ใส่เสื้อสีขาวนะฮะ
คือเข้าไปต่อว่าพ่อเธอเรื่องจอดมอเตอร์ไซค์นะฮะที่เอารถเข้าไปในงาน
แล้วก็มีการปลาขวดใส่นะครับบริเวณที่พ่อของเธอเนี่ยยืนอยู่
แล้วก็ด่าทอกันนะฮะ พ่อของเธอบอกเห็นท่าไม่ดี
ก็รีบเดินหลบไปอีกฝั่งหนึ่งของรถจักรยานยนต์แต่กลับถูกกลุ่มวัยรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นพักพวกของผู้ก่อเหตุเนี่ยอาศัยทีเผลอเตะเข้าหน้าพ่อเลย
แล้วคราวนี้รุมทำร้ายกันพ่อสลบไปเลยครับ
ตำรวจกับกู้ภัยในพื้นที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือและนำตัวส่งโรงพยาบาลสุวรรณภูมิ
ส่วนอาการบาดเจ็บเบื้องต้นเนี่ยพ่อหัวบวมฮะศีรษะบวม
จากการถูกของแข็งกระแทกแขนก็หักสองท่อนต้องผ่าตัดครับ
หลังเกิดเหตุครับคุณผู้ชมครับลูกสาวเนี่ยลงพื้นที่ไปหาหลักฐานเองเลยนะนะครับ
แล้วก็เอาบางส่วนไปแจ้งความกับตำรวจสพสุวรรณภูมิก่อน
บอกให้ช่วยติดตามตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดมาดำเนินคดีหน่อย
คือตำรวจเนี่ยไปตามจับได้สองคนอย่างที่ผมนำเรียนคุณผู้ชมไปตอนต้นนะครับ
แล้วก็ถูกดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกาย
แต่จากคลิปวิดีโอที่ปรากฏยืนยันว่าไม่ใช่สองโอ้โหลุมกระทืบพ่อฉันทั้งหลายคน
จึงต้องการให้ตำรวจเนี่ยเร่งติดตามตัวนะครับ
แล้วก็ขอให้ผู้เห็นเหตุการณ์นะช่วยหน่อยเถอะ
ช่วยเอาเบาะแสมาให้เธอบอกว่ายินดีจะมอบสินน้ำใจให้นะนะครับ
ลูกสาวยังระบุด้วยว่าพ่อของเธอเนี่ยเป็นผู้สูงอายุแล้วขาก็ไม่ดีนะฮะ
ในคลิปถ้าคุณสังเกตนะจะเห็นพ่อเดินกระเพลกกระเพลกอยู่
แต่ผู้ก่อเหตุก็ยังมารุมทำร้ายนะครับ
คือถ้าพ่อของเธอผิดจริงไปดำเนินคดีดิใช้กฎหมายดินะ
หรือทำร้ายร่างกายรอบแรกก็พอแล้วมั้ง
ไม่ต้องมาซ้ำกระทืบพ่อเธออีกครับ
ที่ตำรวจนะคะกำลังตาม ทั้งกลุ่มเลย
ใช่ค่ะทั้งกลุ่มกำลังตามติดตามให้อยู่ค่ะ

ก็คือให้ดำเนินคดีตามกฎหมายไปอย่างนี้ค่ะ
ก็คือจะได้เป็นกรณีตัวอย่างไปด้วยนะคะ

ถ้าถือว่าเป็นการถ้าแกไปมีการโต้ท้าทายกันหรืออะไรกัน
แต่นี่คือสลบแล้วยังดึงแกมาตีอีกอย่างนี้ค่ะมัน
มันเกินไปค่ะมันรับไม่ได้จริงอะค่ะ
ผู้สื่อข่าวไปติดตามความคืบหน้าของคดีนะครับ
ไปถามพนักงานสอบสวนสพสุวรรณภูมิก็เปิดเผยบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยตำรวจนำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคน
ซึ่งเป็นเยาวชนชายอายุระหว่าง สิบสามถึงสิบเจ็ด ปี
โดยคนที่สวมเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยสวมเสื้อสีน้ำเงินในภาพนี้
เป็นคนที่เตะเข้าที่หน้าเนี่ยเป็นลูกครึ่งนะอายุสิบสามเอง
ส่วนคนที่สวมเสื้อขาวแล้วก็มีปากเสียงกับผู้บาดเจ็บในตอนแรก
อายุสิบเจ็ดเบื้องต้นทั้งสามคนนะครับ
ยังไม่ได้ซัดทอดว่ามีใครอีกบ้างในพวกที่ลุมกระทืบเขา

และจะนำภาพจากกล้องวงจรปิดไปให้บุคคลในพื้นที่
ช่วยแจ้งเบาะแสแล้วก็จะขยายผลนำตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมด